รัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันนะคะ

ข่าวแรกในวันนี้นะคะมากันที่วงการเพลงฝั่งต่างประเทศกันก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าได้สูญเสียศิลปินระดับตำนานอย่างพรินซ์
ไปอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนช่วงเช้านี้เองค่ะ
กลายเป็นสิ่งที่ถูกนำเป็นสื่อกลางในการแสดงความไว้อาลัย
ทวิตแสดงความเสียใจถึงน้องชายอันเป็นที่รัก
ผู้ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเขา
และไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะ
ก็ออกมาทวิตเช่นกันว่าโลกได้สูญเสียเวทมนต์สุดวิเศษไปแล้ว
ขอให้เขาจากไปอย่างสงบค่ะ
ก็บอกว่าแทบไม่อยากจะเชื่อกับข่าวที่ได้ยินนี้เลย
ก็ได้ทวิตไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง
เปรียบการจากไปราวกับเสียงของนกพิราบกำลังร่ำให้
รวมถึงคนที่รักเขาด้วยค่ะ